วันพรุ่งนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเดินทางการจราจรกันนิดนึง
เพราะว่าจะมีการวิ่งมาราทอนระดับโลกเลยนะคะ

เขาจะมีนักวิ่งเนี่ยสองหมื่นสามพันห้าร้อยคนมาเข้าร่วมวิ่ง

เนี่ยกระตุ้นการท่องเที่ยวคาดว่าได้เจ็ดร้อยกว่าล้านบาท
เรามาดูค่ะว่าเขาจะวิ่งกันเส้นทางไหนยังไงบ้างนะคะ
ต้องเลี่ยงกันแล้วล่ะครับ ต้องเลี่ยงจริงค่ะ
ภูเขาทองสะพานพระรามแปดอนุสวรีประชาธิปไตย
ก็ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในเส้นทางการวิ่ง
เป็นงานวิ่งมาราทอนระดับโลกนะคะคุณผู้ชม

เขาจะยกระดับให้เมืองไทยเป็นจุดหมายปลายทาง

นายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ททบอกว่าปีนี้ปีแรกค่ะ

จำนวนอย่างที่บอกไป สองหมื่นสามพันห้าร้อย คน
คาดว่าจะสร้างรายได้เกือบเกือบเจ็ดร้อยล้านบาทนะคะ

จะถูกบรรจุในปฏิทินการแข่งขัน
มาราทอนระดับโลกภายในสามปี
งานนี้จะต้องถูกบรรจุแน่นอน

มาราทอนนี้วิ่งตั้งแต่เช้ามืดนะครับท่านผู้ชมครับ

มีจุดสตาร์ทสองจุดนะครับ
จุดนี้ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทย
กับโลหะประสาทถนนรัชดำเนินนะครับ
ในระยะฟูลมาราทอน สี่สิบสอง กิโลเมตร
เริ่มออกตัวที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ดังนั้นจะทยอยไล่ปิดการจราจร
ตั้งแต่ตีสองตีสองที่จะถึงของคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไปถึงสี่นาฬิกาสามสิบนาที
จะปิดการจราจรบริเวณถนนรามคำแหง
ก็คือช่วงหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็บนสะพานต่างระดับด้วยห้ากิโลเมตรนะครับ
ถนนพระรามเก้าแยกคลองตันบนสะพาน
จนถึงเลนขวาออกเมือง
หรือว่าตลอดถึงดินแดงยาวเก้ากิโลเมตร

ตั้งแต่ตีสองครึ่งไปถึงตีห้าครึ่ง
ถนนรัชวิถีช่วงข้ามสะพาน

ปิดถนนตั้งแต่ ตีสามถึง เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที

ก็จะปิดประมาณตี๓

แยกตัดเข้าสะพานพระปิ่นเกล้า
สะพานพระรามแปดหรือว่าแยกจอปร.
ตีสามถึงสิบโมงเช้านะคะ

แยกจอปรถึงถนนพระสุเมน
ตีสี่ไปจนถึงสิบโมงเช้าค่ะ

ฝั่งกองสลากสะพานผ่านฟ้าอนุสวรีประชาธิปไตย
เวลาตีสองถึงบ่ายโมง
แต่ไม่ปิดช่วงบริเวณโดยรอบอนุสวรีนะคะ

ถนนราชดำเนินกลาง
ฝั่งทิศใต้ก็คือโลหะประสาทถึงอนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ
ก็ตั้งแต่ตีสองถึงเจ็ดโมงเช้า
ซึ่งก็เป็นบริเวณจุดสตาร์ทเลยนะคะ
ก็เพื่อการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะฮะ

โปรโมทไทยไปในตัวนะฮะนักวิ่งจากทั่วโลกมานะครับ